ความสามารถดีกว่าทางนักดนตรีของลูกคนบันเทิงกันบ้างนะคะ
โดยเฉพาะลูกสาวนี่นอกจากจะชอบเล่นอะไรแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแล้วนะคะ
เรื่องการดนตรีเนี่ยเขาก็ทำได้เหมือนกัน

เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ
น้องมียาค่ะลูกสาวของพ่อเติ้ลตะวันนะฮะ
คนนี้เข้ามาสายหวานดูจากชุดก็พอจะเดาออกแล้วล่ะคุณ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
นี่แหละค่ะเทรนเนอร์เลยเนี่ยเตรียมสัมภาษณ์เข้าวงการได้เลยค่ะลูก
อนาคตภาษาอังกฤษนี่ก็เลิศอยู่เหมือนกันนะ มาดูต่ออีกบ้านหนึ่งละกันค่ะ น้อง Believe จ้า
ลูกสาวของพี่ตูนบริบักษ์ ขอบคุณมากค่ะเออ ตั๊กบริบูรณ์
เธอนึกว่าฉันจะพูดว่าตูนบอดี้แลมเหรอ ฉันไม่ได้แบบฉลาดน้อยนะจ๊ะ
เออ อะมาจ้ะน้องบิลีฟบอกเลยว่าคนนี้ความสามารถไม่ธรรมดาค่ะ
เล่นเพลงของเด็กด้วยนะเพลงหนูมาลีมีลูกแมวเมียว
ลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวเออเชื่อว่าน้องหนูหลายคนนะคะ

ลูกแมวเมียว
อเป็นยังไงล่ะโน้ตเป๊ะปังอยู่นะจ๊ะ
ใช่นะคะซึ่งจริงก็มาต่อที่น้องสโหน่เลย
สโหน่ก็มีน้องบิลลีฟไปใช่ไหม
มาดูน้องสักนี่เป็นยังไงโอ้โห
แสงเสริงอารมณ์อารมณ์มาเพียบเลยนะคะ
ลูกสาวคนโตของพี่มอสนี่แหละค่ะน้องสโหน่ค่ะ

ท่าทางการเล่นเปียโนของน้องสโหน่เนี่ย

นั่งหลังตรงตามองโน้ตมือก็แบบพริ้วไหวเชีย
คลิปนี้คุณพ่อมอสเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายเอาไว้ค่ะ
เป็นการสอนวิชาดนตรีเป็นการสอบวิชาดนตรีนะคะ

เดี๋ยวเราให้ชมความสามารถของน้องสโหน่เต็มเลยค่ะ
ใช่แล้วสายตาก็ต้องดูตรงโน้ตอีกต่างหากเนาะ
ปิดท้ายด้วยสองสีพี่น้องนะคะคู่นี้เลยค่ะ
เป่าเป่าแล้วก็เป่าเป้นี่มาเป็นแบบแพ็คคู่นะคะ
ประชันฝีมือกันไปเลยค่ะแต่คีย์บอร์ดเครื่องเดียวนะคุณผู้ชมแต่สี่มือไปเลยนะคะ
ไม่รู้จะเริ่มฟังโน้ตกันไหนกันก่อน
คลิปนี้เนี่ยคุณแม่กุ๊บกิ๊บเขาเป็นคนถ่ายเอาไว้นะคะ
โทรศัพท์มือถือมือหนึ่งก็ถือมือถือนะคะ

คือเนี่ยกวนน้องกวนพี่อยู่นะคะ
กลัวว่าจะวาดรวดลายจนตกเก้าอี้ไปเนี่ยค่ะ

น้องเป่าเขาอยู่ในช่วงฝึกซ้อม
แต่น้องสาวเนี่ยดันอยากมีส่วนร่วมด้วยนะคะ
สภาพก็เลยออกมาเป็นปวดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ปั่นปวนนิดหน่อยนะคะแต่ก็ความน่ารักของคู่นี้
เขาก็น่ารักสุดยอดอยู่แล้วล่ะเนาะ
ค่ะก็ถือว่าได้ฝึกเขาเลยฝึกสมาธิด้วย

นอกจากแบบเรียนออนไลน์แล้วก็มาเล่นดนตรีน้องน่าจะคลายเครียดกันบ้างนะคะ
รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็ให้กำลังใจกันทุกบ้านเลยนะจ๊ะ